ข่าวนี้นะคะดิฉันหวาดเสียวหวาดเสียวกลัวจะตกลงมาละหนึ่ง
กลัวไฟช็อตไฟดูดละสอง เออใช่ฮะ
คือนึกว่ากายกรรมคุณผู้ชมคิดสภาพนะไอ้เสาไฟที่มันสูง
ผู้ชายคนนี้เขาถอดเสื้อใส่แต่กางเกงขาสั้น
ผมมองไกลชาวบ้านมองไกลนึกว่าลิงไต่สายไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่ ลิง คนแบบนี้เลย ค่ะ เป็นคน ครับ
นักแสดงกายกรรมเปียงยางจากประเทศจีน
เขามาแสดงที่บ้านเรา อยู่ที่บ้านเรา
และนี่ก็คือคนไทยไม่ใช่คนจงคนจีนอะไรหรอกค่ะคุณ
ดูดิทรงตัวได้มั่นคงมากแต่อันตรายกลัวโดนไฟดูดไฟช็อต
สังเกตดูดีมือขวาเขาจริงเขาจับอีกเส้นหนึ่งอยู่นะ
ไม่ใช่แบบว่าเออเดินบนเขาเรียกอะไรนะสายไฟอย่างเดียว
มือขวาเขาแอบจับอีกเส้นหนึ่งอยู่นะเห็นไหมเห็นไหม
คุณแล้วเขาเดินไกลมากนะ
เดินจากเสาหนึ่งไปอีกเสาหนึ่งเลยนะฮะ
คนตกอกตกใจถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ
ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าในอาร์ตอายุสามสิบสามปี
ไม่ได้ใส่เสื้อนะใส่แต่กางเกงขาสั้น

เสาไฟต้นหนึ่งมันสูงเท่าไหร่ล่ะคุณ สี่ห้า เมตรได้ไหม

จุดตรงนี้อยู่ใกล้กับปากซอยติวานนท์สิบที่นนทบุรีค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ปีนโชว์กายกรรมอย่างเดียว
ยังไปงัดไปทำลายอุปกรณ์บนเสาไฟจนเสียหาย

พยายามตะโกนบอกอาร์ตอาร์ตลงมา
ลงมาเองขึ้นไปทำอะไรนะลงมาก่อนลงมาคุยกันก่อน

แล้วก็บอกว่าโมโหโมโหเพราะชาวบ้านด่า
เออแต่ถามว่าอาร์ตลงมาไหม
ลงมานะคุณนะลงมาหาเจ้าหน้าที่แล้วก็มาเปิดเผยแหละแบบ

นั่งลงขึ้นไปปีนทำไมเราขึ้นไปปีนทำไมเนี่ยไม่ใช่

เออใจเย็นเดี๋ยวจัดการให้

เราอย่าไปปีนแบบนี้เดี๋ยวไฟมันดูดเราเข้าใจไหม
เดี๋ยวพี่ๆจะจัดการให้ใครว่าเรา

มันด่าผมอะมีแต่คนด่าผมอะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
ผมไม่มีพ่อมีแม่บ้านก็ไม่มีอยู่ มันจะเอาอะไรอะ เราใจเย็น ใจเย็นๆก่อน
ด่าผมว่ามันด่ามันเยอะเยอะ
มีแต่คนด่าผมตำรวจก็ด่าผมเนี่ยเขาบอกแบบนี้คุณ

มันร่วงลงมาแบบนี้นะคะเขาไปทำลายอุปกรณ์ข้างบน
แต่เจ้าหน้าที่ก็อธิบายเขาด้วยเหตุผลนะ
กลัวไฟจะดูดไฟจะช็อตเดี๋ยวแกตกลงมา
ค่ะเนี่ยแต่ว่าอาร์ตก็ปีนลงมาเองเนี่ยนะ
ทีนี้พอมาลงข้างล่างเมื่อกี้อาร์ตยังตาขวางคิ้วขมวดอยู่เลย
อาร์ตไปไปขึ้นท้ายกระบะไปไปโรงพักกันดีกว่า
ก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
แต่ความเสียหายอันนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินราชการไงคุณ

ฟงเสาไฟอุปกรณ์ต่างเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเนี่ย
เขาลงพื้นที่เขาซ่อมแซมให้ชาวบ้านได้ใช้ไฟได้นะคะ
แต่ว่าอาร์ตเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ